สกาล่า อดีตโรงหนังที่สวยที่สุดในประเทศไทย

หลังจากอยู่คู่สังคมไทยมานานกว่า ห้าสิบสอง ปี

นอกจากเป็นวันเปิดประเทศของไทยแล้ว
ยังเป็นวันปิดตำนานของโรงหนังที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็คือโรงหนังสกาล่า
โดยทีมก่อสร้างได้เริ่มลงมือทุบอาคาร
เพื่อพัฒนาที่ดินกับเจ้าของใหม่
สกาล่าถูกยกย่องจากนิตยสารระดับโลก
ว่าเป็นโรงหนังที่สวยที่สุดในโลก

ยังได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น
จากสมาคมสถาปนิกอีกด้วย
จากปากของคุณนันทา ตันสัจจา
ทายาทของคุณพิสิทธิ์ตันสัจจา
ต้องย้อนกลับไปกว่าครึ่งศตวรรษก่อน

คือคุณกอบชัย ซอโสธิกุล
ที่ชักชวนคุณพิสิทธิ์ตันสัจจา

มาร่วมพัฒนาที่ดินบนถนนพระรามหนึ่ง

ศาลาเฉลิมไทยจากโรงละคร
กลายเป็นโรงหนังที่มีชื่อเสียงแล้ว
จึงมีแนวคิดพัฒนาโรงภาพยนตร์
บนที่ดินแพงกว่าทองคำณเวลานี้
ยังเป็นแค่ชุมชนแออัดและสวนฝรั่ง

โรงหนังแห่งนี้เดิมชื่อโรงหนังจุฬา
เพราะถูกท้วงติงจากบุคคลที่มีชื่อเสียง
ว่าชื่อพ้องกับพระนามพระพุทธเจ้าหลวงหรือรัชกาลที่ห้า
แต่เหตุการณ์ร้ายจากช่วงชุลมุนทางการเมือง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงหนังสยามถูกเผา
และหลังจากนั้นก็ไม่ฟื้นขึ้นอีกเลย

ก็ถึงคิวของโรงหนังแห่งที่สองในย่านสยามได้ลืมตาดูโลกขึ้น
โดยคุณพิสิทธิ์ได้แรงบันดาลใจของชื่อ
มาจากสถานที่แห่งหนึ่งในกรุงปารีส
โรงหนังแห่งนี้มีชื่อว่าลิโด
ลิโด โดดเด่นไปด้วยโปรแกรมฉายหนังทางเลือก
และคนดูยังสามารถขอนำหนังมาฉายได้อีกด้วย
แต่โชคชะตาของลีโดก็ต้องรูดม่านปิดลง
โดยฉายภาพยนตร์ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันสุดท้าย

สกาล่า เปิดรอบปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอ
หนังเรื่องแรกที่ฉายคือสองสิงห์ตะลุยสิบทิศ
โดยความตั้งใจของผู้ให้กำเนิดโรงหนังแห่งนี้
คืออยากให้เป็นโรงหนังที่สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ด้วยการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกมารวมไว้ที่เดียว
มีปูนปั้นลอยตัวที่แสดงถึงความบันเทิงเอเชีย
ของบาหลี ญี่ปุ่น จีน อินเดีย และไทย

จะพบกับโคมไฟแชงกาเลียจากอิตาลี

และความสวยงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ที่หมายถึงบันไดนั่นเอง
เดินทางมาถึงในวัย ห้าสิบเอ็ด ปี

ก่อนจะหมดสัญญากับทางสำนักงานจัดการทรัพย์สิน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เราอยู่อย่างสนุกไม่ได้รวยเพราะตรงนี้
แต่เราทำเพราะเรารักอยากจะทำ

เหมือนที่เรารักหรือเปล่าก็ไม่รู้

กล่าวทิ้งท้ายกับทีมข่าวเฉพาะกิจ